พิมพ์ริพายเอาใจยายจัดกล่องสุ่มคนจน

ด้านหลังพี่เบิร์ตคุณยายหรือป้าติ๋ม

บอกว่าพิมพ์ริพายมาจัดกล่องสุ่มให้คนจนบ้างได้ไหม
แสนหนึ่งมันไปไม่ถึงหมื่นหนึ่งมันไม่ได้ไม่มีตังค์

ร้อยเก้าเก้ามีไหมพิมพ์ริพายจัดให้บอกแบบนี้นะคะ

คนนี้จัดให้ยายติ๋มเต็มเลย
แกออกมาฟาดแรงนะคะบอกไม่มีสมอง
เงินนิดหน่อยเนี่ยเอาไปซื้อข้าวกินไหม
รู้ไหมเนี่ยที่เขาทำกันนั้นมันคือการตลาดคุณกำลังจะตกเป็นเหยื่อ
เดี๋ยวให้ฟังเสียงทั้งสามคนเริ่มต้นจากป้าติ๋มก่อนค่ะ

อีพิมพ์กล่องสุ่มเอาให้คนจนๆมั่งนะ
ร้อยเก้าเก้า อย่าให้แพง
มึงจะใส่อะไรมึงก็ใส่มาใส่สุ่มสี่สุ่มห้ามึงจะใส่เพชรใส่ทอง
ใส่เงินสักสี่ห้าสิบบาทสี่ห้าล้านก็ไม่ได้ว่าอะไร

กูเก็บไว้จะซื้อกล่องสุ่มมึงในราคาร้อยเก้าเก้าตอนนี้
อดอดกินข้าวเหนียวตัวนี้กินข้าวเหนียวกับน้ำกับปลาร้าสับ ทุกวัน
เพื่อเก็บเงินไว้ซื้อกล่องสุ่มของมึง
นะฝากไว้ด้วยทำให้ได้นะเว้ยสำหรับคนจน
ทานโทษนะคะป้าติ๋มอีพิม
เหมือนซี้กันเลยสนิทกันดีนะฮะ
เนี่ยเรียกร้องให้ทำกล่องสุ่มให้
คือประเด็นที่เป็นดราม่าตรงไหนรู้ไหมค

เก็บเงินสองร้อยบาทอุตส่าห์อดข้าว
กินปลาร้าสับกับข้าวเหนียว
เก็บเงินไว้สองร้อยเพื่อจะไปซื้อกล่องสุ่ม
โอ้โหประเด็นนี้แหละค่ะคุณผู้ชม

มีชาวเน็ตไปเม้นบอกว่าไม่มีเงิน
ไม่มีเงินเก็บเงินไว้ไปซื้อข้าวกินดีกว่าไหม
บางคนก็บอกว่าอืมป้า กล่องสุ่มร้อยเก้า
หวังเงินหวังทองหวังเงินสี่ห้าล้าน
มันใช่เหรอมันไม่ใช่นะคะ

แล้วมาพูดอีพีมกูมึงเนี่ยสนิทกันเหรอเพื่อนกันเหรอ
เฮ้ยป้ามาตอบเองเลยนะตอบในคอมเมนต์เดียวนะ
ที่พิมพ์ริพายพูดกูมึงคนยังรักทั้งประเทศเลย

แต่อีกมุมหนึ่งมันก็มีคอมเมนต์แบบขำนะคะ
ชาวเน็ตบางคนเฮ้ยป้าอาจจะแบบมาอัดคลิปขำก็ได้
อาจจะเป็นตัวแทนคนจนที่อาจจะสงสารไปถึงพิมพ์ริพาย
อยากให้ทำกล่องสุ่มจริง๑เก้าสิบเก้าเพื่อจะมีกล่องสุ่ม
สำหรับคนจนขึ้นมาจริงโดยพิมพ์ริพายก็ได้นะคะ
ทีนี้พอมันมีคลิปนี้เป็นประเด็นออกมา
นานาจิตตังค่ะแล้วแต่คนจะคิดด้านไหนก็แล้วแต่แต่

บอกป้าติ๋มมาตกเป็น เหยื่อการ ตลาดของพิมรี่ พายตำน้ำพริกกะปิเองซื้อผั

เก็บเงินของคุณเนี่ยที่เหลือน้อยนิดไปกินข้าวดีไหมอันนี้โรสลินไม่ได้พูดนะลีน่าจังพูด

คือไปซื้อกับข้าวมาเก็บไว้เป็นเสบียงทำอาหารกินได้ตั้งกี่วัน
ถ้ารู้จักประหยัดโง่ไม่มีสมอง
การที่ว่าเออจะรีบออกไปทำมาหากินช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้ปีใหม่
คนเขาจ้างงานกันเยอะ ร้านอาหารร้านค้าเขาเปิดกันหมด
แทนที่จะรีบไปทำมาหากินให้มันจากเงินที่เก็บไว้สองร้อย
เอาไปทำให้มันเป็นสองล้าน นี่กลับบอกว่าจะไปซื้อกล่องสุ่ม
เผื่อจะได้เงินเป็นล้านเห็นว่าเขาเป็นแม่พระชอบช่วยเหลือคน

ไม่มีใครโง่ทำธุรกิจแล้วมาแจกอย่างนี้หรอกกี่แสนล้านก็หมด
พี่ทำเงินจากสองร้อยให้เป็นสองล้านทำไงบอกปุ้ยหน่อยได้ป่
มันก็มีโอกาสทำได้เหมือนกัน นะฮะแต่ว่าไม่ใช่ระยะเวลาสั้นแน่ ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าก็แล้วแต่นะคะ แต่ที่พี่ลีน่าจังพูดก็มีความถูก ค่ะ
ในการที่จะเก็บเงินเอาไว้กินข้าวกินปลา
ดีกว่าจะไปเสี่ยงโชคแบบนั้นหรือเปล่า ค่ะนะคะ คุณผู้ชมทีนี้ถามว่าเจ้าตัวคุณพิมรี่พายล่ะ
ว่ายังไงคุณพิมพิพายเห็นคลิปป้าติ๋มแล้วนะ อ่านี่นี่นี่ตอนที่ทีมงานของพิมพิพาย เหรอฮะ
เอาคลิปมาให้ดูแล้วก็ดูดูดูดูดูแล้วก็จิ้มคือก่อนหน้านี้มันมีดราม่าว่าพิมพ์ริพาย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
อันนี้เป็นการพูดเล่นกับเพื่อนที่มาเม้นต์ในตอนที่เขาไลฟ์แต่สำหรับป้าติ๋มเขาไม่เคยพูดถึง
เคยเห็นคลิปป้าติ๋มครั้งแรกเพราะฉะนั้นพิมพ์ริพายบอกว่าถ้าป้าขอแบบนี้
ป้าขอมาพิมพ์รีพายก็จัดให้และที่สำคัญนี่เขียน ไอ ดี แอดให้ add ไลน์เลยนะจ๊ะ

คุณยายคนนี้ติดต่อมาเลยจะเอากล่องสุ่มใช่ไหมสองร้อยใช่ไหมติดต่อมาที่ไลน์
ไลน์ add เอามึงเขียน มึงเขียนไลน์ add มึง ติดต่อมาที่ไลน์ add ให้เขียนมาที่เอง
แล้วก็ให้ของขวัญกล่องสุ่มยายในวันปีใหม่นี้ จัดให้เต็มที่เลยคุณยายค่ะ
ให้คุณยายมีความสุขที่สุดในปีใหม่นี้เลยค่ะ
สรุปแล้วพิมพ์ริพายจัดให้ ทำให้ ทำให้เหรอฮะ
เดี๋ยวพิมพ์ริพายรอนะเดี๋ยวจะมีขบวนแห่เข้าไป
ทำคลิปแบบนี้ขอพิมพ์ริพายบ้างกล่องสุ่มคนจน

แต่ว่าเรารู้บ้างคุณป้าไหมส่งทีมข่าวไปดูหน่อยก็ดีนะ
วันที่กล่องกล่องสุ่มจะ มันจะมีอะไรบ้าง ว่าจะมีสี่ล้านห้าล้านอย่างที่ป้า
ชรพลอยหรือเปล่านะฮะ